โพสต์แล้วครับ เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดโพสต์แล้วฮะ มาแล้ว อืม
ผมอารัมพบทให้ก่อนนะ ผู้หญิงกับผู้ชายคุยกัน
ผู้หญิงถามคาดคันผู้ชายว่า
ทำแบบนี้กับผู้หญิงกี่คน เธอเรียกร้องให้เขาขอโทษเหยื่อทุกคน

เขาบอกว่านะฮะ
ให้ผู้หญิงที่อยู่ในสายเนี่ย
เชื่อเขานะให้

เป็นการถูกกล่าวหากันเป็นทอดต่อกันมา
ไม่มีมูลความจริงไปฟังครับ

ครับ
เพราะว่าพี่พี่เฮ้ยเธอ พี่ ทำไมพี่ไม่รับอะ อันนี้

มันเอาคนที่เป็นคนการเมืองมาฟ้องอีกอะไรอีกมันอะไรกันเนี่ยมันไม่ใช่
แต่ก็โดนเหมือนผู้หญิงคนอื่นนะ น้องสิบแปดก็ไม่ได้โกหก เราก็เจอกันที่ rooftop ไม่ใช่ยู
พี่ก็กอดหอมที่ในลิฟต์อะ เราก็เจอห้องนั้นที่แบบที่เขาแฉกันจริง ๆอะ ไม่ใช่
เราก็เจออะทำไมพี่ไม่พี่ไม่สำนึกผิดบ้างอะ
พี่ขอร้องกลับขอร้องครับพี่กำลังกำลังกำลังจะเครียดให้

ทุกคนเถอะอันไหนจริงอันไหนไม่จริง

ผู้หญิงจะออกมาพูดทำไมอยู่งานการเมืองนักการเมืองนี่คือนักการเมือง

ก็เข้าไปติดตามจากเพจของ
ทนายตั้มเขาก็แล้วกันนะฮะ

ผมว่าเป็นคนสำคัญสำหรับผู้ชายคนนี้
ไม่งั้นในห่วงเวลานี้เขาคงไม่รับโทรศัพท์

แต่คือถ้าฟังจากที่ฝ่ายชายพูดก็คือเขาบอกว่า
คือฝ่ายหญิงก็ถามว่าอ้าวถ้ามันไม่จริงทำไมเขาถึงพูดเหมือนกันหมดทุกคน
ฝ่ายชายบอกว่าก็เขาก๊อปปี้กันมาทำเป็นขบวนการเป็นเรื่องนัยยะทางการเมือง
อันนี้คือใจความที่ฝ่ายชายพยายามอธิบายให้ฝ่ายหญิงฟัง
แต่ฝ่ายหญิงบอกแต่หนูก็เจอในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าพี่ทำ
หนูก็เจออะห้องอะหนูก็เห็นอะ
ห้องเดียวกันน่ะ เอออะไม่รู้เหมือนกัน